เป็นการรวบรวมของการสร้างเอกลักษณ์เพื่อต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้
มีเอกลักษณ์แบบไหนไอเดียเป็นอย่างไรติดตามกันเลยครับ
พาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรายได้สร้างอาชีพกันหน่อย
ทุกวันนี้ถ้าอยากให้เป็นที่สนใจก็ต้องสร้างจุดขายขายความคิดสร้างสรรค์
วันนี้เรามีไอเดียดีในการสร้างจุดขายมาฝากจะเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดระยองพาทุกคนไปตลาดนัด
ที่นี่เนี่ยคุณจะได้เจอกับปิกาจูสู้ชีวิต
มานั่งขายของเล่นเป่าลูกโป่งหาทุนการศึกษา
โดยปิกาจู้ชุดเหลืองตัวโตที่เห็นนี้ก็คือนางสาวพัชรีเพชรลัดดา
หรือน้องมายอายุสิบแปดปีนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
มานั่งขายของเล่นของใช้กระจุกกระจิกอันละสี่สิบบาทสามอันร้อย
รวมทั้งมีลูกโป่งยาวเป่าใส่ตะก้าไว้แจกเด็กอีกด้วยล่ะครับ
กาจูน้องมายเล่าว่าได้แต่งชุดมาสคอตแบบนี้มาขายของตามตลาดนัดมาห้าปีแล้วล่ะครับ
เพื่อหาเงินเป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองค่ากินค่าของใช้ต่างแบ่งเบาภาระพ่อแม่
และเพื่อเก็บเป็นทุนการศึกษาต่อปริญญาตรีด้วย
นอกจากจะขายของแล้วยังรับออกอีเวนต์ต่างอีกด้วยนะ
โดยจะออกขายของเล่นตามตลาดนัดบ้านฉางตลาดสตาระยองตลาดบ้านค่าย
ถ้าวันไหนว่างไม่มีการบ้านเยอะก็จะออกขายของ
แต่ถ้าการบ้านเยอะก็จะหยุดเพื่อให้ความสำคัญกับเรื่องเรียนเป็นหลัก
น้องมายบอกว่าไม่อายเลยล่ะครับที่ต้องขายของหาเงินแบบนี้
อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนั่นเองล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดระยองคู่สามีภรรยาปิ๊งไอเดียสุดเก๋
นำรถการเกษตรมาเนรมิตเป็นรถกาแฟโบราณ
ไปกันที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองพบรถขายกาแฟโบราณ
สีรสส้มสะดุดตาตกแต่งรถสวยแปลกแหวกแนว
มีทั้งกาแฟโบราณและกาแฟสด
คุณสุการดาสุกยวงบอกว่าเคยทำงานร้านกาแฟดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
แต่ด้วยโควิดทำให้ตกงานจึงปรึกษากับแฟนว่ากลับมาอยู่บ้าน
และนำเงินก้อนสุดท้ายมาซื้อรถสามล้อมาดัดแปลงเป็นรถขายกาแฟ
รวมถึงช่วยกันตกแต่งอย่างป้ายรถโบราณ
ก็ซื้อเขียงจากร้านยี่สิบบาทมาดัดแปลงด้วยการติดสติ๊กเกอร์
ด้านคุณสุนทรรอดหลำบอกว่าเดิมทีเนี่ยบ้านของเขาขายกาแฟโบราณอยู่แล้ว
และแฟนก็มีประสบการณ์จากการทำงานร้านดัง
จึงตัดสินใจกลับมาช่วยกันขายกาแฟโบราณและกาแฟสด
ซึ่งเขามีหน้าที่ขับรถตระเวนไปเรื่อยช่วยตักน้ำแข็งช่วยเสิร์ฟ
ส่วนคุณสุกันดามีหน้าที่ชงเครื่องดื่มให้ลูกค้า
หากใครอยากลองชิมกาแฟก็แวะมาแถวอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ชื่อร้านว่ารสโบราณนั่นเองล่ะครับ
แหมคู่นี้น่ารัก

นี่แหละมันก็เป็นแบบว่าธุรกิจครอบครัวน่ารักดีนะคะ